มาดูกันต่อนะครับเรื่องของลิขสิทธิ์บอลโลกนะครับ
เมื่อวานก็มีแหล่งข่าวนะครับให้สัมภาษณ์
ก็คือตัวของ ผู้ว่ากรกฐนะครับ
ทีมข่าวเราก็มีโอกาสได้พูดคุยกันโดยสกลวรรณพงศ์

ก็ร่วมกับนายอนุสรแก้วกังวาน

ร่วมลงนามในการเป็นเจ้าภาพกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ครั้งที่สามสิบห้าหรือว่าบุรีรำเกมส์นะครับสิบเก้าถึงยี่สิบเก้ามีนาคมปีหน้า

ครั้งที่สองรมบุรีเกมนะครับ หนึ่งถึงเจ็ด พฤษภาคมปีหน้า
ที่จังหวัดบุรีรำเตรียมงบสี่สิบล้านบาท
รวมกับงบสนับสนุนจากกรกฐในการสร้างและปรับปรุงสนามอีก สามสิบห้า ล้านบาท
งบการจัดการอีกสี่สิบล้านแล้วก็ค่าลิขสิทธิ์อีกห้าล้านบาท
รวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท
ก็มีการพูดถึงเรื่องของลิขสิทธิ์บอลโลกนะครับความคืบหน้าในงานนี้ด้วย
ซึ่งนายสกลก็กล่าวนะครับว่าต้นเดือนน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น

ไม่ใช่ผู้ถ่ายทอดเป็นเจ้าภาพถ่ายทอด
เพราะปกติเขาจะเซ็นสัญญากับ เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์การถ่ายทอดใช่ไหมล่ะ
ทีนี้เขาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน
ให้เป็นการปรับเปลี่ยนผู้เซ็นสัญญา
แต่ว่าพันธมิตรก็ยังเหมือนเดิม

ไปดูลีลาแล้วก็ลูกคอบางช่วงบางตอนของบิ๊กเสือ
ที่ก็บอกว่าร้องเพลงลูกทุ่งนี่ก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันครับ